เรื่องนี้ต้องมีการประชาสัมพันธ์กันหนักเลยนะคะ
คุณผู้ชมท่านอยู่หน้าจอตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ
ว่าท่านเนี่ยช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ชาวประจวบ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงบ้างหรือเปล่า
ชนเหล้าชิมเหล้าต่อกันปรากฏว่าที่ประจวบเชียงใหม่มีสาวเอ็นค่ะติดโควิดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดประจวบเนี่ย ประกาศเลยบอกว่า
ใครที่ไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยสองคนรีบด่วนเลยรีบมาที่สาธารณสุขของจังหวัดมาตรวจหาเชื้อด่วนเลย
เพราะตอนนี้ ข่าวว่าผู้หญิงสองคนเนี่ยไปแพร่เชื้อแล้วคนใกล้ชิดผู้หญิงสองคนเนี่ยติดเชื้อโควิดไปตามๆกันเลยนะคะ
อะใครบ้างล่ะที่ไปเที่ยวตามผับช่วงมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเพราะก็ไม่รู้ว่าสองคนเนี่ยไปรับเชื้อตั้งแต่ค่ำคืนไหน่ ค่ำคืนอะใช
แพทย์กิติพันธ์ฉลอมแพทย์ชำนาญการสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อวานนี้แถลงบอกว่าสถานการณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวานพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย
ตอนนี้รวมผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งสิ้น
สามสิบเจ็ด รายยังไม่พบผู้เสียชีวิตนะคะ
พี่น้องชาวเชียงใหม่ท่านฟังเราแล้วท่านบอกต่อด้วยนะคะ
บอกต่อด้วยเพราะตอนนี้ที่น่าเป็นห่วง
ในส่วนของผู้ป่วยรายล่าสุดของเชียงใหม่คือรายที่สามสิบเจ็ดเนี่ย
เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอเป็นพนักงานรับจ้างเอ็นเตอร์เทนเนอร์
เป็นพนักงานเอ็นเตอร์เทนเนอร์โดยมีการเดินทางไปยังสถานบันเทิง
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หลายแห่งย้ำนะคะหลายแห่ง
ติดเชื้อโควิดไปแล้วห้ารายเมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ย่านถนนมูลเมืองนะคะข้างหน้าเนี่ยเขียนชัดเจนเลยคือปิดให้บริการ
พร้อมกับมีการนำป้ายแล้วก็พลาสติกมาขึงห้ามบุคคลภายนอกเข้าแบบนี้ค่ะ
คือไม่ให้เข้าไปเพราะฉะนั้นแล้วนักข่าวก็เลยโทรไปสอบถาม
ในไม้ค่ะคุณผู้ชม นอนรักษาตัวเป็นอะไรอะ
เป็นโควิด โดนไปด้วยผู้จัดการร้านนะคะ เอาโดนไปด้วยเหรอเจ้าของ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยเขาบอกว่าไปตรวจเนี่ย
รู้ว่าเป็นโควิดตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเขาบอกว่าที่รู้นะใจเนี่ยมันอยู่ที่หน้าอกด้านซ้าย
มันกลายเป็นอยู่ที่ตาตุ่มด้านซ้ายแทนเลยใจร่วงใจแป้วเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าไปรับเชื้อมาตั้งแต่ตอนไหนจากใครเมื่อไหร่
คราวนี้แหละอยู่ไม่ติดแล้วนะคะไปหาหมอเลยไปตรวจปรากฏว่าติดเชื้อเหมือนกัน
หมอก็เลยนี่แหละค่ะให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่น่าตกใจคุณผู้ชมที่น่าตกใจนายไม้ผู้จัดการร้านเล่าต่อบอกว่า
คุณนักข่าวคุณเชื่อไหม ในผับที่เชียงใหม่เชียงใหม่ผับเยอะสถานที่เที่ยวเยอะ
พบว่าสาวเอ็นเนี่ยติดโควิดกันหลายรายจำนวนมากด้วยแต่ปิดข่าว
พูดถึงเรื่องของปิดข่าวเนี่ยก็ต้องตรวจสอบย้อนไปที่เชียงใหม่เนอะ
ใช่แต่ปิดข่าวเดี๋ยวฟังเสียงผู้จัดการร้านในไม้หน่อยค่ะ
ภาพรวมก็เออเหมือนแบบร้านผมเยอะจริง เคเอ็ม ซี ร้านอื่นปิดแล้วนะพี่ก็เลยไม่มีข่าวเลยพี่เกือบทุกร้านนะพี่เชียงใหม่ใช่ใช่ครับ
เอ็ม ซี ดี เจเหมือนแบบติดโควิดกันหมดเลยอะพี่ มีการ
กินเหล้าแก้วเดียวกันหรือว่าอะไรแบบนี้
มีไหมครับ ผมว่าน่าจะมีบ้างพี่บางทีเขาก็กินแค่แก้วสองแก้วเดียวกันน่าจะมีมีมีอยู่บ้าง
เส้นแม็กส่วนมากพนักงานด้านบริการเขา มันเรา มันถ้าเราใส่แมสมันดูเหมือน เหมือนยังไงอะพี่มันเหมือนแบบคนผู้ป่วยอะไรลูกค้าเขาเลยเหมือนกังวลเขาเลย
กลัวแต่พนักงานด้านบริการของผมก็เลยไม่มีใครใส่เลย แต่โต๊ะนั่งก็อ่าเหมือนปกติทั่วไปพี่ของผับอะพี่ ครับเพราะช่วงนั้นเราก็ไม่ทางทางของบ้านเรามันก็ไม่ค่อยเข้มงวดอะไรมากมายไงพี่เนาะ ครับ
นั่นไงตบโต๊ะเลยค่ะบ้านเราไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่ เออ
แล้วนี่คุณผู้ชมใครที่เคยไปผับไปบาร์เนี่ยก็จะรู้นะเวลาแบบแอลกอฮอล์มันเข้าปากแล้วมันสนุก
มันคลึกคลื้นไงแก้วฉันแก้วเธอกินมั่วกันไปหมดอะ
แล้วเวลาเสียงดังตุ้มตุ้มเวลาคุยกันมันไม่ค่อยรู้เรื่องมันต้องคุยใกล้
นี่ไงน้ำลายก็กระเด็นใส่หน้ากันแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสถานบันเทิงเนี่ยผับเนี่ยน่ากลัวมากนะคะ นี่คือที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปดูที่ประจวบด้วยเช่นกันค่ะประจวบก็คล้ายกันเลยคล้ายกันเลยเมื่อวาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันธ์คุณพิโรมนินทยานะคะออกมาแถลงบอกว่า
ที่ประจวบเนี่ยมีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มอีกสามรายเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นยอดสะสมสำหรับผู้ป่วยที่ประจวบ
ก็มีทั้งสิ้น สิบเจ็ด ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งศพ ตอนนี้ประจวบมีคนเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า สองศพด้วยกันนะคะ
แต่รองผู้ว่าบอกว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือผู้ป่วยรายที่สิบเจ็ด เป็นหญิงไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คือรายสุดท้ายของจังหวัดคุณผู้ชมดูนะคะรับงานที่ชะอำสัมผัสกับคนยี่สิบสองราย
มีเพื่อนร่วมงานที่เชียงใหม่ติดเชื้อหกรายจากเจ็ดราย สาวเอ็นค่ะ ผู้หญิงอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นผู้ป่วยรายที่สิบเจ็ดของจังหวัดเป็นสาวเอ็นแล้วก็ขายประกันด้วย
มีประวัติเดินทางไปที่สุ่มเสี่ยงพื้นที่โรคระบาดหลายพื้นที่
มีเพื่อนร่วมงานเนี่ยติดเชื้อกันเยอะแล้วมีคนที่เฝ้าระวังก็เยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมฟังข่าวเราแล้วอย่าชะล่าใจ
สำรวจกลับมาตั้งหลักให้ดีว่าท่านเนี่ยอันนี้ทำทำทำลายให้ดูนะคะ
ว่าสาวเอ็นที่ประจวบไปที่ไหนบ้างไปจุดไหนบ้าง
เราทำกราฟิกแล้วอ่านตามหน้าจอได้เลยค่ะ
ว่าท่านเนี่ยณเวลานี้ท่านอยู่ณพื้นที่นี้หรือเปล่า
ถ้าใช่แล้วก็ ไปตรวจซะ ไปตรวจซะ
ไปหาสาธารณสุขจังหวัดซะ ค่ะอย่าลืมกักตัวด้วยนะคะ
สิบสี่วันเนี่ยนะคะจากเชียงใหม่มาถึงประจวบคีรีขันธ์
ย้อนกลับไปอีกนิดนึงที่ปราจีนบุรีสาวเอ็นอีกหนึ่งรายค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอทำงานที่กรุงเทพมหานครนะ
ทำงานในผับเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าพอผับมันปิดปุ๊บเธอก็กลับบ้านกลับไปกลับมา ใช้ชีวิตตามปกติจนสุดท้ายไปตรวจว่าพบติดโควิดวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาก็เลยต้องย้อนกลับไป
ครึ่งเดือนที่ผ่านมา สิบสี่ถึงสิบห้า วันที่ผ่านมาไปไหนบ้าง
ให้คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์แบบนี้ค่อนข้างเยอะนะเหมือนประกาศจากทางการยังไงไม่รู้
แต่ว่าเนี่ยเยอะมากจริงไทม์ไลน์ของเธอเนี่ยนะคะเอาตรวจสอบหน่อย
ใครที่เป็นชาวกบินบุรีปราจีนบุรีฟังแล้วเอ๊ะตรวจสอบตามไปเลย
วันนั้นวันที่ที่ฉันจะอ่านต่อไปเนี่ยอยู่ในพื้นที่นี้บ้าง
ตรวจสอบนะคะตรวจสอบร่างกายตัวเองก่อนแล้วก็ไปตรวจไปหาคุณหมอซะ
วันที่สิบแปดเมษายนค่ะผู้ติดเชื้อรายนี้
คือตอนที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะสังสรรค์กับเพื่อนห้าคนที่บ้านพักในกรุงเทพ
รัชดาซอยสิบจุดนี้มีการดื่มน้ำดื่มเบียร์
และใช้หลอดร่วมกับเพื่อนอีกสี่คนจากนั้นค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มีนาคม
ยังคงพักอยู่ที่จุดนี้ที่มีการดื่มกินกันก็คือกรุงเทพมหานครแถวรัชดาซอยสิบ
จนกระทั่งตัดสินใจว่ากลับบ้านที่กบินบุรี
ขับรถออกไปเลยค่ะยี่สิบสามมีนาคมขับรถส่วนตัวออกจากกรุงเทพ
กลับบ้านที่กะบินบุรีปราจีนบุรีถัดมาอีกหนึ่งวัน
ยี่สิบสี่มีนาคมไปเยี่ยมญาติที่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว
บวกอีกหนึ่งวันค่ะยี่สิบห้ามีนาคมกลับมาที่บ้านละกบินบุรี
ตอนนั้นเธอบอกว่าเริ่มมีอาการรับรู้ทางประสาทสัมผัสที่มันลดลง
กลิ่นที่เคยได้กลิ่นมันลดน้อยลงรสที่เคยสัมผัสได้มันก็ลดน้อยลง
อันนี้เป็นจุดสังเกตเหมือนกันนะคะคุณหมอเคยบอกว่าจุดสังเกตสำคัญสำหรับคนที่มีอาการน้อย
เช่นไม่มีไข้ไม่มีอาการไอสังเกตตัวเองได้ดังนี้
อะไรที่เราเคยได้กลิ่นมันจะได้รับกลิ่นน้อยลงอะ เหมือนคุณลุงที่มาจากปากีสถานอะ
ไม่มีไข้เห็นไหม เนี่ยประเด็นเดียวกันเลยอะ ไม่มีไข้ ลักษณะคล้ายๆการสังเกตตัวเองนะคะ
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ ยี่สิบหก มีนาคมเดินทางกลับมาที่บ้านพักที่กบินบุรีปราจีนบุรี
ตอนนั้นยังไม่ทราบนะแต่ว่าสังเกตตัวเองได้แค่นี้แหละ
ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เอารถไปเข้าศูนย์ ศูนย์ชื่อว่าศูนย์ไทรพลัส สาขากบินบุรี
ตอนที่เธอไปคือ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามใครที่ไปศูนย์นี้เหมือนกัน
ช่วงเวลาสิบห้านาฬิกาและหลังจากนั้นสังเกตอาการตัวเองนะคะ
และวันเดียวกัน ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ห้าโมงเย็นค่ะ
ไปจอดรถซื้อของที่โลตัสกบินบุรีแล้วเธอบอกว่าเดินทุกแผนกเลย
เอาใครไปโลตัสกบินบุรี ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ยนะคะ สังเกตอาการตัวเอง
หลังจากนั้น ยี่สิบแปด มีนาคมเธอบอกว่ามีอาการเพิ่มเติมคือปวดท้อง
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลกบินบุรีนะคะและเธอก็ไม่ได้มีการแจ้งประวัติ
ว่าเคยทำงานผับในกรุงเทพแพทย์มีความเสี่ยงอีกแล้วค่ะ
แพทย์รักษาอาการตามปกติโดยไม่ได้มีการป้องกันอะไร
หลังจากนั้นยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมกลับมาที่บ้านที่กะบินบุรีนะคะ
ก็อยู่แบบนั้นแหละสามวันหนึ่งเมษายนไปอีกค่ะ
ไปตลาดไทยฟู้ดตำบลบ้านนาอำเภอกบินบุรี
และตอนเย็นก็ไปตลาดอีกไปตลาดของสดอีก
คือย้ำว่าที่อ่านมาทั้งหมดคือเธอไม่ทราบนะไม่ทราบนะว่าตัวเองติดโควิด
แต่แค่รู้ว่ามีอาการลักษณะแบบนี้ ส่วน สอง เมษายนค่ะ
อยู่บ้านนั่นแหละเพื่อนมาชวนสังสรรค์สังสรรค์กับเพื่อนอีกสามคน
แล้วก็บอกว่าเพื่อนสามคนนั้น กระซิบบอกเธอว่าเนี่ย
ฉันติดโควิดนะเธอก็เลยเอ้า และสังสรรค์กันใกล้กันขนาดนี้
หลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอเริ่มสงสัยตัวเองแหละแล้วก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลกบินบุรี
อีกครั้งเพื่อตรวจรักษาและ ตรวจเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ต่อไป
รออีกหนึ่งวันเต็มเต็มค่ะสามเมษายนผลตรวจยืนยันว่าติดไปละโควิดสิบเก้า
สี่เมษายนส่งรักษาต่อเข้ามากรุงเทพเลยทีนี้นะคะขออภัยนะคะ
อยู่ที่ปราจีนบุรีเหมือนเดิมก็คือโรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศร
แต่ที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยเธอเพิ่งรู้นะแต่ไปมาหลายที่แล้วอะ
ตั้งสิบห้าวันผ่านไปแล้วเนี่ยนะคะจากการสอบสวนโรคมีผู้ป่วยสัมผัสใกล้ชิด
คุณย่าพ่อแม่ลูกน้องชายเพื่อนบ้านหลายคนเลย
ได้นำมาเก็บตัวอย่างและกักตัวที่โรงพยาบาลกบินบุรีแล้วนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองที่สัมผัสใกล้ชิดคือญาติที่เดินทางไปพบ
ช่วงแรกที่กลับบ้านที่อำเภอวังสมบูรณ์สะแก้วสามคน
ส่วนกลุ่มที่สามสามีค่ะพักอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ประสานให้เข้าตรวจที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
นี่เป็นไทม์ไลน์ทั้งหมดที่ทางศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินปราจีนบุรีออกมาเผยแพร่
ให้คนใกล้ชิดให้คนใกล้ตัวได้รับทราบ
แต่เจ้าตัวก็คือสาวที่อายุยี่สิบสองปีคนนี้
ระหว่างถูกกักตัวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
เธอก็ไลฟ์เฟซบุ๊กนะชี้แจงไทม์ไลน์ของเธอ
แล้วก็ตอบคำถามหลายคนที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใย
แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตสงสัยเพราะว่าบางอย่างที่เธอบอก
มันไม่ตรงกับที่ทางศูนย์ชี้แจงออกมา
ก็คือในช่วงไลฟ์สดเธอบอกว่า ยี่สิบหก มีนาคม
เธอรู้แล้วแต่ไทม์ไลน์ที่มีการแถลงออกมา
ลักษณะคือเธอไม่รู้แต่เธอบอกในไลฟ์สดของเธอนะ
เธอบอกว่า ยี่สิบหก มีนาคมเธอรู้แล้ว
ว่าเพื่อนสามคนที่ใช้หลอดดูดเบียร์ด้วยกันในบ้านที่รัชดา
สิบติดโควิดเอาฟังเสียงช่วงที่เธอบอกเธอรู้หน่อยค่ะ
แล้วก็ มารู้เรื่องวันที่ยี่สิบหก เพื่อนเพื่อนโทรมาบอกเฮ้ยติดโควิดว่ะ แต่เราก็กักตัวเราไม่ได้ออกไปไหนแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ออกไปซ่อมรถนะแล้วก็ไปเดินโลตัส แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยกินข้าวปกติกินข้าวกับครอบครัวเล่นกับลูกเลี้ยงลูกกอดลูก
สังสรรค์กับ เพื่อนวันที่สิบแปดมีนาคม ก็ไม่ได้
เพื่อนสามคนที่สังสรรค์ด้วยกัน
ดื่มเบียร์แก้วเดียวกันดื่มน้ำแก้วเดียวกัน
หลอดหลอดเดียวกันโทรมาบอกวันที่ยี่สิบหกมีนาคม

และหลังจากนั้นเธอไม่ได้คือเธอใช้คำว่ากักตัว
แต่จริงแล้วความหมายของการกักตัวคือต้องอยู่คนเดียว

ถูกต้องอันนี้คือการกักตัวโดยตัวเองอยู่ที่บ้าน
แต่เธอบอกว่าเธอกักตัวแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมเธอเอารถไปซ่อม

ถึงบอกไงว่าตามผับต่างเนี่ยมีคุณผู้ชมบางคนมาต่อว่านะ
เราสองคนรายงานว่าผับเนี่ยสาวเอ็นติด
ก็ต้องรายงานไงคะประชาสัมพันธ์ไงคะ
เพราะว่าสาธารณสุขจังหวัดเขาร้องมา
บอกว่าอยากให้คนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยเนี่ย
ไปแจ้งไปแจ้งข้อเท็จจริงซะ
รายละเอียดมันต้องบอกให้ชัดแบบนี้เลยนะคะ
คือถ้าบอกแค่ผับเฉยแล้วไม่บอกชื่อเนี่ยก็ไม่ได้อีกนะ
คือไม่ใช่ว่ากล่าวโทษอะไรใครค่ะ